ขยับต่อแต่ยังอยู่พื้นที่ภาคใต้ฮะรอบนี้เนี่ย
เขาควงปืนไล่สาดกระสุนใส่ตำรวจก่อน
แล้วตำรวจแม่นกว่าควักปืนยิงโป้งกลางอกเลย

ส่วนปิ๊กยิงมาห้านัดโป้งไม่โดนใครสักคน
เหตุการณ์นี้จึงกลายเป็นการวิสามันปิ๊กนายทรหรือพัชระรัมมนาอายุ สามสิบเอ็ด ปีคนนี้
ขาใหญ่ ขาใหญ่ในพื้นที่ของบ้านในทอนตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวจังหวัดพัทลุง
ตายหน้าบ้านเลยบ้านเลขที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าอยู่หมู่สิบบ้านในทอนนะครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยปิ๊กเกิดอาการคุ้มคลั่งเกิดคุ้มคลั่งก่อนนะคลุ้มคลั่งทำลายและทำร้าย
ทำลายข้าวของและทำร้ายคนในบ้านจากนั้นคนในบ้านเลยแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบแล้วมาจับปิ๊กระงับเหตุหน่อยตำรวจมาฮะมาก็มีการเจรจากันอยู่พักใหญ่
ยิงปืนตะข่าย เคยเห็นไหมไอ้คล้ายๆปราบจราจรอะยิงปืนตะข่ายไปคลุมตัวปิ๊ก อืมนะครับ
คุมตัวปิ๊กคือปิ๊กเนี่ยขยับขยื่นเคลื่อนไหวแบบได้ไม่เต็มที่
แต่ในกระเป๋าปิ๊กนี้มีปืนลูกโม่อยู่
ปืนตะข่ายมันคุมตัวเดินไม่ได้แต่ควักปืนได้ฮะ
ห้านัดห้านัดซ้อนเลยแต่ไม่โดนใครเคราะห์ดีมาก
พอตกใจก็ควักปืนขึ้นไปยิงเป้ง

ที่ท่านบอกปิ๊กเนี่ยนะตอนนี้อายุสามสิบกว่าแล้วติดยาตั้งแต่อายุสิบเจ็ด
แล้วเลิกไม่ได้สักทีเอาแล้วผู้ใหญ่อยู่ตรงนี้ไม่ทำอะไรเลยเหรอ
พยายามจะทำหลายทีแต่ปิ๊กเขาไม่ยอมเวลาจะพาไปบำบัดรักษาปิ๊กก็ไม่ยอม
ไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายแล้วก็ไปผัวพันกับเรื่องยาเสพติด
แสดงว่างานนี้คลั่งยา คือไม่ใช่เสพและคลั่งยา
ไม่ได้เสพยาก็เลยเกิดอาการคุ้มคลั่ง
เรียกว่าอะไรลงแดงเหรออาการคล้ายคล้ายกับลงแดงนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการมาคุมสถานการณ์สุดท้าย

ทำให้ปิ๊กเนี่ยโดนวิสามันเสียชีวิตคาที่ที่หน้าบ้านตัวเองครับ